มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณผู้หญิงโปรดดูข่าวนี้ค่ะ
ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเล่าเรื่องราวให้นักข่าวเราฟังนะคะ
จะไปเที่ยวระยองกับแฟนปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยทะเลาะกับแฟน

คบต่อเปล่าฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

เขาทำอะไร ทะเลาะกันในรถแล้วค่ะแล้วเขาก็กระชากหัวบีบคอหนูอะค่ะ เหรอ

หนูก็เปิดเปิดเปิดล็อกประตูแล้วเปิดประตูเลยค่ะแล้วเขาก็เลยเบรก ก็ถีบถีบเลยค่ะเนี่ยอยากลงรถมาก โอ้

ถ้าเป็นลูกสาวพี่พี่แนะนำว่าไงคะ?
ก็ค่อยหาคนใหม่เถอะลูก

หาคนใหม่เถอะค่ะถ้าทำสักขนาดนี้แล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณธนิ ธนิษฐารัตนวิจิตรนะคะ
ผู้ชายคนที่เป็นแฟนเนี่ยคบกันถึงสามปีนะครับ
คือวันที่เกิดเหตุเป็นวันเกิดของเธอด้วย
คนที่เจ็บที่สุดวันเกิดของเธอคือใครคะคุณแม่
แล้ววันนี้แม่ต้องเจ็บอีกครั้งหนึ่ง
เพราะลูกสาวโดนทำแบบนี้ค่ะ
แฟนนุ่มถีบเธอตกรถนะคะ
คือเธอบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดระยองเพื่อไปเที่ยวกับแฟนนุ่มนะคะ
วันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดเธอด้วย
ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บแฟนนุ่มโทรมาง้อ
บอกไปเที่ยวกันจากระยองไปเที่ยวจันทร์
เธอก็ไปนะพอมาถึงจุดเกิดเหตุบนถนนตรงนี้

ทะเลาะกันแรงขึ้นปรากฏว่าฝ่ายชายอดรนทนไม่ไหว
บีบคอผู้หญิงแล้วถีบเธอตกรถนะคะ
ถีบเธอตกรถเธอบอกว่ากลิ้งมาบนถนนนะคะ
พอประคองตัวเองได้มีสติลุกขึ้นวิ่งหนีค่ะ

หนักมากกว่าถีบตกรถคือแฟนจะขับรถพุ่งชนเธอ
เธอก็เลยวิ่งไปตรงเกาะกลางนะคะ
แล้วปรากฏว่าแฟนขับรถหนีไม่เหลียวแลเลยค่ะ
นี่เลือดตกยังออกแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะพลเมืองดีมาช่วยเหลือเธอ
แล้วก็พาไปแจ้งตำรวจที่สพแหลมสิงห์ให้มาตรวจสอบแล้ว
หลังจากนี้ไปคงต้องเรียกแฟนมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วสุดท้ายเธอตามใครให้มารับกลับรู้ไหมคะ แม่
คนที่ให้กำเนิดเธอ ตามแม่มารับกลับ ใช่ไหม